คุณผู้ชมวันหยุดยาวนี้ใครจะลงใต้ไหม
ใครนิยมใช้รถไฟ สถานีชะอำน้ำท่วมนะ
น้ำท่วมรางนะครับถ้าจะไปตรวจสอบให้ดี

ตีสี่ รถไฟขบวนนี้มาจากกทมนะครับแต่
ตีสี่ รถไฟขบวนนี้มาจากกทมนะครับ
แต่ได้วิ่งไปแค่หนองจอก มีผู้โดยสารที่เดินทางไปจังหวัดต่าง
นะครับกรุงเทพตรังได้ตีกลับมา
เนื่องจากเกิดน้ำท่วมที่ชะอำนะครับ
รถไฟไปต่อไม่ได้
นี่เป็นคลิปเกิดขึ้นตีสี่คุณผู้ชมรถไฟขบวนตรัง
ขอไปฮะกรุงเทพตรังนะครับจะไปใต้
ต้องย้อนกลับมาส่งผู้โดยสารที่สถานีเมืองเพชรชบุรีครับ
หลังจากมุ่งหน้าไปจังหวัดตรังแต่ระหว่างทางพอถึงสถานีชะอำ
รางรถไฟน้ำท่วมสูง ยี่สิบห้า เซนติเมตรครับ
คุณผู้ชมเกือบหนึ่งไม้บรรทัศน์ของลูกที่ทำการบ้าน
นะฮะเดินรถต่อไปไม่ได้แล้ว รถไฟขบวนนี้จึงพาผู้โดยสารกลับมาส่งที่สถานี
เมืองเพชรบุรีที่ผมบอกนะครับเพื่อให้นั่งรถทัวร์ต่อไปยังปลายทางที่ท่านจะไป
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาในสถานีประกาศครับ เนี่ยค่ะอืม
หยุดเดินรถไฟสายใต้ที่จะแล่นผ่านสถานีชะอำทุกขบวน
ไหนลางล่ะคุณคุณวราพรมองไม่เห็น มันมันมันเลยระดับ แล้วเสี่ยงอันตรายที่จะไป
ใช่ครับ ฮะ น้ำท่วมฮะ ก็ต้องไปเพชรบุรีใช่ไหม กลับไป
แล้วน้ำท่วมสูงประกาศปิดเดินรถไฟ อย่างไม่มีกำหนด อืม
จนกระทั่งจนกว่าระดับน้ำท่วมรางเนี่ยจะลดลงเห็นไหมครับ
น้ำมันท่วมรางเนี่ยเห็นอยู่เงาเงาเนี่ย ขณะเดียวกันในสถานีรถไฟชะอำ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ครับ เร่งสำรวจตลอดเส้นทางรางรถไฟ
ยืนยันไม่ได้เลยตอนนี้ว่าวันนี้รถไฟสายใต้เนี่ย
จะเดินรถได้ตามปกติหรือเปล่า ทำให้ขณะนี้สถานีรถไฟเมืองเพชรบุรี
มีผู้โดยสารตกค้างเป็นจำนวนมากครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่การรถไฟก็
นะฮะได้เคลื่อนย้ายผู้โดยสารไปขึ้นรถทัวร์แทนแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็จะไปอยู่ที่สถานีขนส่งของเพชรบุรีนะคะ
ไปรวมกันอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะต่อลงใต้กัน เพราะว่ารถไฟไปไม่ได้จริงๆ